เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะสงกรานต์ที่ข้าวสารก็กลับมาคึกคักแบบ

นักท่องเที่ยวไปเกือบเก้าแสนคน
ขออภัยเกือบเก้าหมื่นคน
เพราะฉะนั้นเยอะมากจริง
ถึงขั้นที่ว่ายิ่งค่ำยิ่งดึก
คนก็ยิ่งแห่กันไปเล่นน้ำสงกรานกันที่นั่น
ซึ่งมีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
จนถึงขั้นที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ต้องประกาศห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่เล่นน้ำ
เพื่อที่จะระบายส่วนหนึ่งให้ออกไปก่อน
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะคะ
จนต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่มีที่เดินแล้วคือไหลไปแล้ว

และด้วยสภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจเอกสนองแสงมณีภูมิกับสนชนะสงคราม

ห้ามประชาชนเข้าไปในซอยถนนเข้าสาร
ห้ามคนเข้าแล้ว เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ครับ
ไหลมาเรื่อยแล้วคนออกไม่เพียงพอ
มันก็จะไปอัดกันอยู่ตรงเส้นนั้น
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเกิดโศกนาฏกรรมได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ เอาภาพนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูความสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะคือคนก็ทุกคน
ก็อยากจะไปร่วมสนุกกันเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะคะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจเขาก็ต้องให้ทยอยทยอยกันออกมา
แล้วเปิดพื้นที่ระบายนักท่องเที่ยวให้ข้างในเนี่ยออกมาได้ ครับ
ก่อนหน้านั้นตำรวจปิดทางเข้าเอาไว้ทุกจุดนะ
มีช่วงนึงปิดเอาไว้สิบห้านาทีให้นักท่องเที่ยวข้างในออกก่อน
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวชุดใหม่ถึงจะเข้าไปได้
เป็นการเหมือนกับสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ
ไม่อย่างนั้นจะเข้าไปอยู่กันข้างในกันแน่นไปหมดนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ห้าทุ่ม ตำรวจสนชนะสงคราม
มาพร้อมกับรถกระจายเสียงตั้งแถวขอความร่วมมือ
ขอให้ประชาชนกลับบ้านค่ะ นะคะให้กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวใหม่มีประกาศแบบนี้เลย

จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักงานเขตพระนครเนี่ย
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพระนครก็ต้องคือต้องทำให้เห็นว่า

ทำความสะอาดเอารถน้ำมาเอาพนักงานกวาดถนนมากวาด
เข้าทำความสะอาดและเก็บกวาดขยะพื้นที่
โดยรอบถนนข้าวสารก็เป็นสัญญาณว่าต้องเลิกก่อน ครับ
เพราะไม่งั้นคนก็มากันเรื่อยพื้นที่ก็เต็มแน่นไปหมดนะคะ
ปัญหาที่พบความแออัดเบียดเสียดในพื้นที่
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลบอกว่า
เมื่อคืนนี้เนี่ยปัญหามันก็อยู่ตรง
เรื่องทางเข้าและทางออกซึ่งมันเป็นทางเดียวกัน
ก็คือตรงวัดชนะสงคราม
เพราะฉะนั้นเวลามีคนเข้าออกพื้นที่เขาจะต้องเดินสวนกัน

เดี๋ยวอันนี้ก็คงจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงกันต่อไปนะคะ

เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าถนนเข้าสารเองก็เป็นเมืองหลวงของสงกราน
อีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวก็เป็นเป้าหมายที่อยากจะไปนะคะ เนี่ยค่ะ